หลายตัวเลขกันมาแล้วไม่ใช่แค่คุณแจ๊กเกอรีน
คุณขวัญที่มีตัวเลขมาฝากดิฉันก็มีตัวเลขมาฝาก

ศูนย์ อุ้ยเลขอะไรอะ หนึ่งศูนย์

หลังจากเมื่อวานนี้ออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัยไปนะคะ

ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องมือที่สามเนี่ยยังเดินหน้าฟ้องเหมือนเดิมนะคะ
เรียกค่าเสียหายอย่างที่บอกไป

ต่างฝ่ายต่างก็ต้องดูแลจิตใจของตัวเองกันไป
แต่ก็อยากจะวอนขอเหมือนกัน
ขอให้สังคมให้อภัยคุณหนุ่มกลาด้วย

ข่าวใหญ่ข่าวโตทั่วประเทศขนาดนี้
และความกดดันถาโถมขนาดนี้
เขาได้รับบทเรียนหนักมากพอแล้วค่ะ
คุณจูนเพ็ญชุลีภรรยาของพี่หนุ่มกลานะ
เปิดใจกับผู้สื่อข่าวเมื่อวานนี้บอกว่า
ตั้งแต่เกิดเรื่องดราม่ามือที่สามในครอบครัวนี่นะ
กลายเป็นข่าวดังทั่วประเทศขนาดนี้
ตัวเธอเองเนี่ยได้รับกำลังใจจากทุกคนอย่างท่วมท้นเลยค่ะ
คือเรื่องมันก็เกิดมาสักพักใหญ่แล้ว
จิตใจเธอเองเข้มแข็งขึ้นมาได้บ้างแล้ว

มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากขนาดไหน

ต้องใช้เวลาฮิวใจของทั้งตัวเอง

คุณจูนยังยืนยันที่จะเดินหน้าฟ้องเหมือนเดิม

แม้ว่าสามีจะมีการประกาศยุติความสัมพันธ์

ประกาศกลางรายการพี่หนุ่มกัญชัยไปเมื่อวานนี้ถูกไหม
ส่วนความสัมพันธ์กับพี่หนุ่มกลานะฮะพี่หนุ่มกลากับคุณจูนเนี่ย
ยังคงให้คำตอบไม่ได้ว่าอนาคตใกล้ตอนนี้จะเป็นยังไงกันต่อไป
แต่ก็อยากจะขอให้สังคมให้อภัยสามีด้วย
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเธอเชื่อเลยค่ะว่าสามี
ได้รับบทเรียนเรื่องนี้หนักหนาสาหัสแล้วจริงค่ะ

ไอ้ที่เราเก็บไว้แบบเป็นปีหลายปี
พอมันมันหลุดออกมาคือมันแบบ

เราจะได้ไม่ต้องแบบก้ำกลืนฝืนทน
คือตั้งแต่แรกแล้วนะเราแค่รู้สึกว่าเราไม่ใช่คนผิด

ต่อให้เรื่องนี้มันจะแดงเมื่อไหร่หรืออะไร
เราไม่ใช่เป็นคนที่ต้องอายอยู่แล้วนึกออกไหม

ผลประโยชน์ลูกอันดับหนึ่งก็คือพอแล้วค่ะ
ถ้าตอบตรงได้เลยก็ต้องรักแหละ
คนเรามันอยู่กันมาครึ่งชีวิตเนาะ

ก็อยากจะให้สังคมให้อภัยเขาอะค่ะ
เพราะครั้งนี้มันมันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่
สำหรับชีวิตเขาแล้วเนาะ อืม

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ